พิษณุโลกเขาโปกโล้นนี่สวยไหม โอ้โหทะเลหมอก แล้วโอบล้อมด้วยภูเขาสูงอะพี่ปุ้ย ใครไปก็ประทับใจครับ สวยมาก ทะเลหมอกค่ะ สวยมาก
บริเวณที่ชาวบ้าน เขาจะเรียกว่าเขาโปกโล้น โปกโล้นเฉยๆอย่าไปเติมอะไรนะเขา โปกโล้น
โปกโล้นนะหรือว่าภูโปกโล้นอยู่ในตำบลนครชุมอำเภอนครไทยที่พิษณุโลกครับ เป็น
จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยสวยงามจุดหนึ่งเลย แล้วจากสภาพอากาศคุณผู้ชมช่วงนี้มันจะมีฝนตกหน่อย
บางวันนี้ก็ตกหนักเหมือนกัน แล้วมันจะทำให้เกิดหมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว
ครับอุณหภูมิเฉลี่ยยี่สิบองศาเซลเซียสแต่ว่าจะขึ้นไปชมเนี่ย
ลำบากหน่อยจะชวนพี่เบิร์ตนี่ก็ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ
ต้องเดินเท้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ๋อไม่เป็นไรดอมไปแล้วเป็นมาเล่าให้พี่ฟังกันแล้วกัน
ครับ เป็นพี่เบิร์ตเดินก็สิบห้านาทีไม่ได้ถึงนะเหนื่อย ครับ
เส้นทางเดินเนี่ยมันจะผ่านสวนยางพาราลัดเลาะตามป่าเขาไป
มันจะ มีชัน บ้างนะคุณผู้ชมฮะ แต่พอถึงจุดชมพระอาทิตย์เท่านั้นแหละครับ สวยมาก ฮะ
หายเหนื่อยแล้วเปล่าฮะเหนื่อยอยู่ดีครับแต่ว่าสวยงามแน่นอน
โอ้หายเหนื่อย หายเหนื่อย หายเหนื่อย ใครอยากไปสัมผัสอากาศเย็น
กับดูทะเลหมอกสวยยามเช้าก็ไปเลยครับเขาโปกล้น

ดศูนย์แปด แต่ถ้าขี้เกียจก็ดูไทยรัฐทีวี

ครับ โอ้เยี่ยมเลย นะครับ